แน่จริงเปิดตลาดให้ขายดิ

จับไปมึงหมดเปิดตลาด

อีแค่บัตรคนจนเดือนละสามร้อย

เราจะได้มีมีประทังชีวิต

น้ำประปาก็จะโดนตัด

แล้ว มันไม่ไหวอะ

แล้วถ้าไม่มีเงินอะเอาตรงไหน
พอป้าตายก็หาว่าตายเพราะโรคแบบโควิดตายเพราะโรค

กินเบาหวานตก

ทำไมถึง

ก็ต้องกินนมอีแค่บัตรคนจนเดือนละสามร้อย
เด็กเดือนละหกร้อยมาทั้งชีวิตได้ไหม

ตัดสิทธิ์ทุกอย่างเลยท่านไม่มีสิทธิ์
ข้อมูลท่านไม่ได้อยู่ในผลกระทบ
ตอนนี้ทั้งตัวมีอยู่กี่บาท
ทำไมอะ ทำไมไม่เห็นใจคนจนบ้างอะ เป็นอาชีพอะไรพี่ ไม่ได้บอกเป็นอาชีพเขาบอกว่าผมไม่ได้รับสิทธิ์ เหตุผลเขาบอกว่า เหตุผลที่มัน

บอกให้ขนส่งก็มีข้อมูลเขตก็มีข้อมูลใช่ไหม
ผมนี่มันอยู่ในระบบอยู่แล้ว นะผมถ้าท่านเขาบอกว่าใจเย็นๆ
ได้ทุกคน ใจเย็นๆคำว่าใจเย็นนี่มันเย็นแค่ไหนผมถามดิ
สิบห้าวันเนี่ยท่านใจเย็นสิบห้าวันท่านไม่มี รายได้หรือไม่มี
ค่าครองชีพท่านอยู่ได้ไหมถามดิ อย่างพี่น่ะพี่ก็ต้องเอา
อย่างน้อยพี่วันหนึ่งพี่อย่างน้อยพี่นะต้องมีห้าสิบบาท
พี่ต้องใช้เงินแหละ จริงไหมเออถ้าอย่างผมเนี่ย
ข้าวซื้อ น้ำซื้อบ้านเช่าผมออกไป ทำมาหากินไม่ได้
ผมอยู่ยังไงท่านก็บอกว่า กักตัวนะจะออกไป
ช่วยกันหยุดหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านใช่ไหม
ผมอยู่ได้ไง ผมออกไปก็เสี่ยงนะก็กลัวด้วยได้ก็ไม่ได้
บางวันผมก็ได้หกสิบบางวันก็ได้แปดสิบบางวันก็ได้ร้อยยี่สิบ

ส่วนดูเหรอ
ข้อมูลมัน error นะครับ
ซึ่ง เราก็จะเปิดอุทธรณ์นะครับทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เราไม่ทิ้งการสอดส่อง จะเปิดให้เร็วที่สุดก็คือวันที่สิบเก้า
ก็ช้าสุดไม่เกิน ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ก็จะเปิดรายการเยียวยาให้
เมื่อเปิดเยียวยาแล้ว ท่านจะมีแบบฟอร์มที่กรอก การอุทธรณ์นั้นนะครับ
จะมีแบบฟอร์มของแต่ละคนแต่ละอาชีพจะมีแบบฟอร์มที่ต้องกรอกไม่ใช่หน้าตาเดียวกันที่การสมัคร
แต่เป็นการอธิบายว่า ข้อมูลถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่เราสอบถาม
เมื่อสอบเสร็จแล้วก็จะรับการพิจารณา
เร็วที่สุดก็คือเจ็ดวันก็รีบ
พิจารณาให้เสร็จแล้วถ้าท่านใดมีสิทธิ์ได้รับ
ไม่ต้องมาที่กระทรวงการคลังนะครับเพราะว่าที่กระทรวงการคลัง
เลยทำให้ท่านเข้าใจได้ว่าเอ่อ
ผู้ที่ได้รับการแจ้งว่า
ไม่ต้องเสียเวลามาที่กระทรวงการคลังนะครับ

วันที่สิบเก้าอย่างอย่างเร็ว

ซึ่งเราพยายามจะให้เสร็จสามารถลงได้ที่ สิบเก้า เมษายนนี้ครับ